กลับมาที่บ้านเราโอ้คุณผู้ชมค่ะหน้าหวัดเสียวเหลือเกินนะคะ
น้องนิสิตที่มนมหาวิทยาลัยนเรศวรที่พิศนุโลก

จะดียังไงอยากให้ดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
อะขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ดีแล้วยัง ไงเห็น ไหมคะเราก็เลยไปก็ ไปทำ
ตรงซอกมอเตอร์ไซค์วันดีคืนดีก็มีคนมายัดเศษกระดาษ

ขอเลีย ไม่ได้ทะลึ่งนะใช้คำนี้เลยค่ะ โอ้
คือใช้คำพูดที่มันจะหลดลงด้วยปลายปากกา
เขียนใส่กระดาษคุกคามทางเพศนะคะ
ใช้คำพูดลามกอนาจารย์แบบนี้เราถึงขั้นต้องเบลอทั้งหมด
เพราะแต่ละคำอุ้ยเนี่ยเลียให้ฟรี
เลียให้อะไรเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย

ซุกลงตรงซอกมอเตอร์ไซค์ของน้อง
และยังไม่หมดนะคะมีถุงยางอนามัยด้วย
ถุงยางอนามัยที่ยังไม่ใช้ก็ไปซุกอยู่แบบนั้นนะคะ
นี่ค่ะคนที่ตกเป็นเหยื่อคนที่เจอดีก็คือ
น้องผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยนเลสวนชั้นปีที่สามค่ะ
น้องบอกว่า เหตุการณ์ มันเกิดขึ้นวันที่ สิบ แปด มกราคมที่ ผ่าน มานะคะ ที่แถวนี้แหละค่ะแล้ว ก็เลยไปก็ ไป ธรรมศาสตร์
แล้วเห็นไหมคะสามวันติดที่เจอแบบนี้ตกใจค่ะ
ตกใจตอนไหนโดยเฉพาะตอนที่คลี่กระดาษออกมาดู
ไปพบข้อความลามกอนาจารย์คุกคามทางเพศ
แล้วมีรูปโป๊เปลือยด้วยนะที่ฉีกมาจากนิตยสารเก่าตอนนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วแต่ไม่มีความคืบหน้า
แล้วเธอบอกว่าถ้าไม่มีความคืบหน้าแล้วฉันจะยังไงต่อ
เพราะนี่โดนคุกคามทางเพศแบบนี้สามวันติดแล้วนะคะ
รู้ไหมคะว่าสิ่งที่น้องทำตอนนี้คือต้องให้เพื่อนมานอนเป็นเพื่อน
ก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนร้ายมันจะมาซุ่มหน้าหอพักเมื่อไหร่นะคะ

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผู้ปกครองของน้อง
เตรียมให้น้องย้ายออกจากหอพักตรงนี้แล้วนะคะ

ดูก็เป็นรูปเป็นรูปแบบ
ที่มันแบบเป็นอนาจารย์หน่อยค่ะ

กระดาษโป๊สองฝั่งแล้วก็มีคำคำเขียนที่มันค่อนข้างที่จะแบบ

แล้วบริเวณโดยรอบเนี่ยแสงไฟสว่างไหมตอนกลางคืน

วันนั้นไฟที่หอก็ไม่ติดไฟตรงนี้ก็ไม่ติดค่ะ

มีพี่ต้นมีกล้องของหอพักนั่นแหละค่ะ
น้องผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่ามีกล้องก็จริง
เครื่องใช้ได้ไหมกล้องใช้ได้
แต่ไม่สามารถดูภาพได้แปลว่าอะไรอะ
กล้องใช้ได้ใช้ได้แต่ไม่สามารถดูภาพได้
ก็เลยไม่สามารถดูภาพย้อนหลังได้อะค่ะ
แล้วโดนแบบนี้สามวันติดแล้ว
นี่ผู้ดูแลหอพักบอกแบบนี้นะคะว่าเออพยายามช่วยเหลือแล้ว

แต่ปรากฏว่ากล้องเนี่ยคือไม่สามารถเปิดดูคลิปย้อนหลังได้
อันนี้ผู้ดูแลหอพักบอกแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเธอในฐานะผู้ดูแลหอพัก
ขอโทษแทนแทนเจ้าของขอโทษผู้เสียหาย
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีโรคจิตลักษณะนี้
อารวาสมาแล้วหลายหอพักในระแวกใกล้เคียงกัน
ไม่คิดว่ามันจะกลับมาทำพฤติกรรมแบบนี้

เคยเจอที่อื่นพี่นึกออกไหมคะ
เคยเจอไอ้พฤติกรรมแบบนี้ที่อื่นแล้วกับหอพักอื่น
แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอพฤติกรรมแบบนี้กับหอพักตัวเอง
แล้วยังไงอะแล้วกล้องวงจรปิดอะ
เอาออกแล้วก็เลี้ยงลูกกอกแทน

อย่าปล่อยให้กล้องเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วย